คุณผู้ชมคุณคิงคะเราพูดถึงคนป่วย
ที่จำเป็นที่โอเคเขาอาจจะไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะไปรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน
หลายคนต้องไปที่โรงพยาบาลรัฐ

เขาจะต้องไปรอคิวกันตั้งแต่เช้าตรู่ ใช่ครับ
คือคุณหมอยังไม่มาค่ะ แล้วต้องไปรอกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้ามันเกิดกลายเป็นปัญหา คนป่วยก็ไปรอกันเป็นจำนวนมากนะคะ ล่าสุดนะคะ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ แก้ปัญหานี้ได้
วิธีไหน ติดตามรายงานนี้จากคุณทัศนัยโคตรทองค่ะ โรงพยาบาลของรัฐแต่ละวันต้องรองรับผู้ป่วยจำนวนมากในเวลาพร้อมๆกันทำให้เกิดปัญหาการรอคิวนานจนเกิดความแออัด บางคนต้องหอบหิ้วร่างกาย
ป่วยไปรอคิวตั้งแต่เช้ามืด เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างเร็วที่สุด โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่หรือโรงพยาบาลสวนดอก แก้ปัญหานี้ด้วยเทคโนโลยี เริ่มตั้งแต่การทำประวัติและคัดกรองผู้ป่วยด้วยตู้คีออสเพื่อส่งต่อผู้ป่วยไปยังแผนกต่างๆ ให้เร็วที่สุด
คนใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาที
คุณผู้ชมครับการนำระบบเทคโนโลยีต่างเข้ามาใช้
ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ

แต่ก่อนเราอาจจะเห็นภาพการนำรองเท้ามาวางเอาไว้

แต่ปัจจุบันครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ผู้ป่วยไม่ต้องมานั่งรอหนาแน่นเหมือนแต่ก่อน

ลดเวลาในการเดินทางรวมทั้งลดเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยครับ
ที่สำคัญผู้ป่วยเองก็ไม่เครียดด้วยครับ

เพื่อวัดความดันชั่งน้ำหนักและส่วนสูงได้ด้วยตัวเอง
โดยระบบจะบันทึกข้อมูลไว้โดยอัตโนมัติ

ข้อมูลทุกอย่างก็จะถูกดึงขึ้นไป
หน้าจอคอมพิวเตอร์ของแพทย์อย่างละเอียด
รวมทั้งประวัติการรักษาย้อนหลัง

ทั้งหมดทำให้แพทย์สามารถประเมินอาการ
และรักษาผู้ป่วยได้อย่างสะดวกรวดเร็ว

ผู้ป่วยเองก็ไม่ต้องเสียเวลารอนาน
ก็มีความรู้สึกว่า บริการได้เร็วขึ้นค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือไม่ได้ใช้ตู้คีย์ออสเนอะ

พอใช้ตู้คีออสขึ้นมาก็ทำให้สะดวกมากขึ้น
คนไข้ก็สามารถจะทำอะไรเองได้
นอกจากนี้ยังเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกแรก
ที่นำระบบสายพานแบบปัดและหุ่นโรบอต
เข้ามาช่วยในการจัดยาให้กับผู้ป่วย
โดยเพศรัชกรจะทำหน้าที่ตรวจสอบคำสั่งยาของแพทย์
โปรแกรมคัดกรองคำสั่งยาที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะ

ปรับขนาดยาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยก่อนจ่ายยา
เพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัยมากที่สุด

ทางการแพทย์กับผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกล
ภายในศูนย์บริการทางการแพทย์ทางไกล
ที่กำลังจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเร็วนี้

ผมว่าประสิทธิภาพการรักษาพยาบาลไม่ได้ลดลงนะครับ
แต่มีประโยชน์ต่างๆมากมาย เช่น ลดการเดินทางของผู้ป่วย
เราเชื่อไหมครับผู้ป่วยหนึ่งคนที่มาโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ใช่ผู้ป่วยคนเดียวที่มานะครับต้องมีญาติ
บางคนเดินทางมาถึงนี้ใช้เวลาเป็นวันนะครับ
ถ้าเราใช้ระบบ telemedicine เข้าไป

ในผู้ป่วยที่มีการเฉพาะเจาะจงนะครับ
และมีความเหมาะสมในการใช้ telemedicine
เราจะเห็นว่าสามารถลดการเดินทางผู้ป่วย
การรักษาผู้ป่วยดีขึ้น ลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ
เทคโนโลยียังถูกนำมาใช้ในการเขียนโปรแกรม
จำลองการผ่าตัดเด็กที่มีอาการปากแหว่งเพดานโหว
ให้กับแพทย์ได้ทดลองเสมือนจริง
เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการผ่าตัดจริงอีกด้วย
ทั้งหมดนี้คือต้นแบบการแก้ไขปัญหา

รองรับผู้ป่วยในพื้นที่ภาคเหนือ
และเพื่อเตรียมความพร้อมในการเชื่อมโยงกับเครือข่ายการรักษาพยาบาล
ทั้งในและต่างประเทศต่อไป
นัทพลศิลาคำถ่ายภาพ
ทัศนัยโค้ทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน นี่เป็นอีกหนึ่งโมเดลนะครับ ถ้า หากว่าโรงพยาบาลต่างๆ จะนำไปปรับใช้เนี่ยก็น่าจะเกิดผลดีทั้งต่อตัวของผู้ป่วยญาติผู้ป่วย แล้วก็ต่อบุคลากรของโรงพยาบาลค่ะ ดีค่ะ ใช่